เรื่องของการที่เราให้หลบรถกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยเราย้ำเตือนกันมาตลอดเลย
วันนี้ที่จะเอาให้ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเก่งดำคันนี้เขาเป็นอะไร
เขาขับรถแบบนี้ลองดูภาพกันก่อนค่ะ
เนี่ยคุณดูสิ เก๋งดำคันนี้เหมือนกับขวางกู้ภัยดักหน้าอยู่ตลอด
เบรกให้รถกู้ภัยชนท้ายแล้วเมื่อกี้คุณได้ยินไหม
เสียงจากรถกู้ชีพกู้ภัยที่มีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงไปว่าให้หลบ
เพราะคุณรู้ไหมในรถกู้ชีพกู้ภัยนั่นน่ะ คุณตาที่ล้มหัวฟาด เขามีคนป่วยใช่ไหม
คุณคุณตาจะเจ็ดสิบแล้วอะค่ะ ไม่แล้วหาเหตุผลไม่เจอกับการที่เขาไม่หลบให้รถด้วยนะเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ คือที่ผ่านมาคุณ
ขวัญเคยอะไรบ้างอะอย่างเช่น ไม่ได้ยินบ้างแหละหรือว่าเปิดเพลงเสียงดัง บอกไม่ได้ยินเหรอ

ถึงคนที่อยู่ในรถกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยนะคะ
ตรงนี้แยกวัดเกิดการอุดมค่ะ
อยู่ถนนเรียบคลองสามที่คลองหลวงปฐุมธานี
และเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิร่วมกระตันยู

ว่าตอนแรกได้รับแจ้งจาก หนึ่งหกหก
ว่าคุณตาอายุจะเจ็ดสิบแล้วค่ะ
ล้มหัวฟาดพื้นในหมู่บ้านพฤกษาสิบเอ็ดเนี่ย

จะไปส่งที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ระหว่างทางเจอรถคันดำในคลิปนั่นแหละ
แม่ขวางไม่ยอมหลบทางให้
ทั้งที่รถกู้ชีพเขาก็เปิดไซเรนแล้ว
พูดออกไมค์แล้วบีบแรร์ก็แล้ว
โอ้โหแล้วมีการเบรกแบบเบรกจะให้ชนท้ายอะ
แล้วหลังจากนั้นนะเขาก็ยอมหลบให้รถเก๋งคันดำนี้
แต่เหตุการณ์นี้ญาติคนไข้ญาติคุณตาไม่พอใจหรอกค่ะ
ถามว่าตอนนี้อาการของคุณตาเป็นยังไงบ้างปลอดภัยไหม
นำตัวคุณตาส่งโรงพยาบาลปลอดภัยนะคะ
แล้วก็อยากขอความร่วมมือเหลือเกินค่ะ
ทุกวินาทีใช้คำนี้เลยนะ
ทุกวินาทีบนรถกู้ชีพกู้ภัยมีค่าหมด
ถ้าเห็นรีบหลบรีบหลีกให้เลย
คิดซะว่าคนในรถคือญาติของเราลองฟังกู้ชีพหน่อยค่ะ เราพยายามที่จะพูดออกทางไมค์ มีทั้งเสียงสัญญาณไซเรนไฟเลนแล้วก็บีบแตร
คือเขาก็ยังไม่หลบให้เราอะค่ะจนไปได้สักระยะหนึ่งคือเขาเบรก อีกช็อตหนึ่งแล้วก็จู่ๆเขาก็หลบออกไป ทุกนาทีมันมีค่าจริงๆนะคะพวกหนูก็ไม่ได้อยากขับรถไว คือ ยังไงอะคะพี่คือต้องบอกว่า หลีกทางให้สักนิดเถอะค่ะ อืมหลีก ทางเถอะ ได้ยินแล้ว ใช่ไหมคะนี่
คือเสียงขอร้องจากกู้ชีพกู้ภัยเราไม่ได้อยากอ่านข่าวอะไรแบบนี้คุณผู้ชม อืม ครับ อืม นะคะเพราะว่าเราต้องนึกอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกจริงๆนะว่านึกเสมอเลยนะคนที่อยู่ ในรถคันนี้อาจจะเป็นญาติเราก็ได้ ใช่ ใช่ครับ